คุณผู้ชมครับไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะที่คนร้ายเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพนั่นแหละเมื่อช่วงสายวันนี้ครับ
ไปจี้ชิงทองจากร้านทองร้านนี้นะฮะมาถึงก็ปีนข้ามเคาน์เตอร์เข้ามาอย่างนี้เลย
ที่เห็นเนี่ยคือเขาใส่วิกนะใส่วิก ใช่ฮะเพื่ออำพรางครับ ใส่วิกไม่ได้เป็นคนผมยาวใช่ไหมคะ
แล้วก็มีปืนออกมาขู่ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอม พนักงานร้านลูกคงลูกค้าเขาก็หนีกันก่อนแหละ
แล้วก็เนี่ยฮะเอาปืนขู่คนอื่นด้วยบอกอย่าเข้ามานี่ฮะแล้วก็กวาดทองไป
น้ำหนักทองคำห้าถาดเนี่ยสองร้อยบาทน้ำหนักทองคำ คิดเป็นมูลค่าประมาณหกล้านบาท
แล้วก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์หนีไปจากนั้นภาพในกล้องวงจรปิดก็จะไปเจอภาพที่ขี่จักรยานยนต์
ออกจากห้างไปที่ด้านหลังห้าง นะฮะตรงนี้นะครับเป็นประตูหลังห้างนะครับ ค่ะ
ขี่ไปอย่างนี้ฮะซึ่งตรงนี้โอ้โหออกไปได้เยอะไปหมด
ไปทะลุผ่านเส้นรัชดาก็ได้ เส้นโอ้โหด้านอาภาพิลมอะไรเยอะแยะไปหมด หมดเลย
มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่เปิดร้านขายของใกล้ใกล้กับร้านทองที่เกิดเหตุนะฮะ

ที่ห้างแห่งนี้เนี่ยเคยเกิดเหตุคนร้ายก่อเหตุมาจี้ชิงทองเนี่ย
มาสองครั้งแล้วนะฮะครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ
ก็ต่างร้านกันนะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ย
แม้ว่าคนร้ายจะยังจับไม่ได้ปืนที่ใช้ปืนจริงปืนปลอม
อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าตำรวจนะครับ
ได้ไปไล่ตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็สามารถตามไป
จนเจอรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้แล้วนะครับ นี่
ที่แถวซอยเสนานิคมหนึ่งนะครับ

เพื่อจะหาพวกรอยนิ้วมือต่างนะครับหลักฐานต่างนะครับ
แล้วก็ต้องไปหาต่อด้วยนะฮะเรื่องของเสื้อผ้าวิกผมรองเท้าต่างที่คนร้ายใช้นะครับ
คือตำรวจเนี่ยเชื่อว่าคนร้ายต้องชำนาญพื้นที่นะฮะ

เพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่าจักรยานยนต์คันนี้
พ่นสีทับเลขตัวถังเครื่องยนต์ด้วย
แล้วไม่เจอร่องรอยลายนิ้วมือของคนร้ายบนรถจักรยานยนต์เลย
นั่นหมายความว่าใส่ถุงมือเตรียมการอย่างดีนะครับ
แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าถอดวิกผมทิ้งรองเท้าวิกผมเอาไว้
แล้วเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว
โอ้โหนี่ฮะ ทองคำน้ำหนักทองคำเนี่ยสองร้อยบาท
ใช่เห็นบอกว่าใช้เวลาก่อเหตุสามสิบวินาที